ตัวแทนจากอาเซียนนะครับนั่นก็คือเวียดนาม
หลายคนก็ดูแล้วโอ้โหต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เขาดีจริงนะครับ
เกือบที่จะเล่นกับญี่ปุ่นได้แบบว่าสูสีแล้วได้ประตูด้วย
แต่สุดท้ายนั้นก็ตกรอบไปแต่น่าภูมิใจ
เช่นเดียวกันจีนที่ชนะไทยมาได้นั้นก็แพ้อีรานไปนะครับ

รวมถึงเรื่องราวของสถิตินะครับนักเตะไทยที่เป็นสามตัวหลักของทีมชาติครับ
ก็มีการพูดถึงนะครับสามนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในเจลีกระดูกาลที่ผ่านมา
เล่นสี่นัดนะครับสามร้อยสี่สิบสามนาทีมีถูกเปลี่ยนตัว
เกมแรกที่แพ้อินเดียนะครับเล่นไม่เต็มเกมที่เหลือลงเต็มเกมหมด
ก็ส่งบอลไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง เป็นการส่งบอลดีในถึง แปดสิบสี่
แล้วก็ทำหนึ่งประตูครับในลูกยิงที่ทำให้ทีมไทยชนะบาเรนไป หนึ่งศูนย์ ลูกนี้แหละครับ
ขณะที่ธีรสินแดงดากัปตันทีมชาติไทยที่รูปการที่แล้ว
นาทีสร้างโอกาสทำประตูเนี่ยห้าครั้งยิงเข้ากรอบไป ห้าสิบ
แล้วก็ได้หนึ่งประตูจากจังหวะโมง ไปเสมออินเดียในเกมแรก
ต่อหนึ่ง ก่อนจะแพ้ไป หนึ่งต่อสี่ นี่แหละครับ
และคนสุดท้ายคือธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายนะครับ
ฤดูการน่าจะย้ายจากวิเซลโกเบที่หมดสัญญาแล้วกลับมาเมืองทอง
เมืองทองก็ปล่อยให้กับโยโกมาเอฟมารินอสยืมตัวไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ
ลงเล่นเต็มเกมเหมือนกันสี่นัดส่งบอลหนึ่งร้อยแปดสิบสามครั้ง
เป็นการผ่านบอลดีครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นหนึ่งแอสซิสต์ในการทำประตู
ก็คือผ่านบอลให้กับทางธีรสินแดงดาหม่งนี่แหละครับ
ก็ต้องลุ้นว่ามุ้ยจะมีโอกาสไหมในการกลับไปเล่นเจลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ส่วนคู่นี้ครับรอบแปดทีมเวียดนาม ทีมหนึ่งเดียวจากอาเซียนที่เหลืออยู่ครับ
เจอกับญี่ปุ่น ลูกนี้หม่งไปแล้วครับทางมายะโยชิดะนะครับ
แต่ว่า ผู้สินครับขอดู วี เอ อาร์ แล้วก็เห็นภาพช้าว่า
บอลเนี่ยโดนศีรษะของโยชิดะแล้วก็ไปโดนแขนของโยชิดะ
เข้าประตูไปไม่ให้ประตูครับ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งแรกแล้วเวียดนามเล่นดีด้วย
จากนั้นครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสี่ครับริสึโดอัน
โดนผู้เล่นของเวียดนามกระแทกล้มลงในเขตโทษ
ผู้สินขอดู วี อาร์ แล้วเห็นภาพนะครับว่า
เหยียบเท้าแล้วก็ล้มลงไป เป่าให้จุดโทษครับ
เป็นประตูที่เกิดขึ้นประตูเดียวในเกมนี้ครับ
ญี่ปุ่นชนะเวียดนามหนึ่งต่อศูนย์ไปเจอกับอิหร่านนะครับ
ซึ่งอีรานนั้นเอาชนะจีนครับซึ่งจีนก็อย่างที่ทราบกันผ่านไทยมาได้นะครับ
ในรอบสิบหกทีมชนะไทยสองต่อหนึ่ง
ประตูที่อิหร่านได้เนี่ยเกิดจากความผิดพลาดของจีนส่วนใหญ่เลยนะครับ
กองหลังนี่ไม่ไม่ค่อยชัวร์ครับ แต่ต้องชมว่าความเร็วของหน้าอิหร่านเขาก็เด็ดขาดด้วย
ประตูครับที่ได้มาจากมาดี้ตาริมี่นาทีสิบแปดแล้วก็สดออัสมุนนาทีสามสิบเอ็ด
และปิดท้ายอีกหนึ่งประตูจากทางการีมอันซอรีฟาริสครับ
นาทีสุดท้ายอิราณจะเล่นรอบรองกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับ
ก็ถือว่าตัดกันไปเลยนะครับหลุดเข้าไปเนี่ยมีโอกาสเป็นแชมป์สูงเหมือนกัน